สนับสนุนโดยโฟมล้างมือคิเรอิคิเรอิ
บอกแล้วว่าพักแป๊บเดียวนี่พักแป๊บเดียวน้องเชอรี่กลายเป็นแบบนี้ซะแล้ว
กำลังสนุกไงอิ่มเอมกับเมนูหน้าจอนี่ก็ฝันอยู่ว่ากินหลายเมนูที่คุณผู้ชมส่งมาให้
นึกว่าพักแป๊บเดียวเพี้ยนซะแล้ว เอากลับมาในช่วงนี้นะครับ
ก่อนที่จะไปติดตามข่าวสารเมนูอร่อยกันย้ำถึงเรื่องของประเด็นไลน์ในช่วงนี้
เพราะว่าเราจะพูดแต่เรื่องของกินทั้งนั้นมันมากมากเพราะว่าเราเห็นแก่กิน
ใช่ ย้ำกันนะครับไลน์มาพูดถึงเรื่องของอาหารในวันหยุดของคุณผู้ชมว่ามีอะไรที่เป็นเมนูเด็ด
ประจำบ้านของคุณผู้ชมประจำบ้านประจำครอบครัวนึกไม่ออกวันหยุดสุดสัปดาห์ต้องกินเมนูนี้กันแหละ
ก็บอกกันหน่อยแล้วกันนะครับเผื่อจะเป็นไอเดียให้กับเราไงในช่วงเย็นแบบนี้ว่าจะทานอะไรกันดี
ใช่ อ้าวคุณผู้ชมครับ เมนูแรกที่อยากจะนำเสนอเดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดพะเยาโอ้โหเขาบอกว่า
ขายดิบขายดีอ่องมันปูนาทำออกมาขายได้มีรายได้วันหนึ่งประมาณสักห้าพันบาทเลยทีเดียว
ติดตามกันหน่อยครับ นี่เลยครับ จับปูดำมาขยำปูนา นี่เห็นไหมปูเพียบเลย
โอ้โหช่วงนี้เขาบอกว่ามากันเยอะเลยนะครับไปถามคนนี้ครับนางพัชรินมังคลาดนะครับ
พร้อมกับคุณสามีเป็นชาวพื้นที่ในตำบลเวียงอำเภอเชียงคำจังหวัดพยาวครับ
เขาร่วมกันกับชาวบ้านในพื้นที่นะคัดแยกเอามันปูเนี่ยออกจากตัวปูนาครับ
เพื่อมาทำอ่องมันปูนาเห็นไหมมีแยกกงแยกกล้าม เป็นเมนูแปลกดี
ฉันไม่เคยเห็นเหมือนกันนะแต่น่ารับประทานมาก
ลองดูลอง ดูนะครับเขาบอกว่าในช่วงฤดูฝนหรือว่าฤดูทำนาเนี่ย ค่ะ
ที่นั่นเขาจะชอบทำกันโดยเฉพาะในช่วงนี้เขาบอกว่าปูที่อยู่ตามทุ่ง
หรือว่าอยู่ในรูมันจะออกมาผสมพันธุ์กัน
ทำให้ตัวของปูนั้นมีมันเยอะโดยเฉพาะตัวเมียครับ
มันจะมีทั้งไข่แล้วก็ตัวมันปูเนี่ยเยอะเป็นพิเศษ
ก็เลยนำเอามาทำเป็นอ่องมันปูนาเพื่อทำการจำหน่าย

อย่างแรกคุณพัชรินเล่าว่า
ก็จะไปรับซื้อปูนามาจากชาวบ้านก่อน
จากนั้นก็ช่วยกันแกะตัวปูแล้วก็แยกมันปูออกมานี่
ข้นคักนี่คือมันปูนะครับ
เสร็จปั๊บนี่เลย
ไข่แดงแยกออกมาจากไข่ขาวครับ
ตอกมันลงมาแล้วก็แยกเอาไข่แดงออกมาอย่างเดียวนะครับ
แล้วก็เอาไปใส่ในมันปูที่คัดแยกเอาไว้
แล้วก็ไปเคี่ยวกับไฟนะครับ

จนแตกมันฟองเข้มข้นนะครับคุณผู้ชมครับ
เสร็จป๊าบนี่แหละคนหมุนติ้วแบบนี้

ไม่น้องเชอรี่ก็เราก็เห็นแบบฟองมันปุ๊ด

แต่ร้อนเกินไปไม่ได้ต้องแบบว่าไฟพอดีพอดีครับ
ต้องใช้เวลาแล้วก็ต้องใจเย็นในการคนแบบนี้ด้วย
พอเสร็จป๊าบเขาก็จะเอามาใส่กระปุกครับ
ขายเนี่ยวันหนึ่งสัก ร้อยห้าสิบถึงสองร้อย กระปุก
กระปุกหนึ่งก็ห้าสิบบาท
สมมุติว่าขายจนหมดเกลี้ยงสองร้อยใช่ไหมเต็มที่

คูณห้าสิบเข้าไปเป็นหมื่นนะครับ
โอ้โห หน้าตาพอมันเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้ที่อยู่ในกระป๋องนะครับ
ดิฉันว่าคลุกข้าวสวยร้อนไม่ต้องทำอะไรแล้วนะ
กล้ามปูมันก็ใหญ่นะเมื่อกี้ที่เห็นไหม
น่ากินมากนะครับเป็นอาหารพื้นถิ่นที่ต้องทานตามฤดูกาลแบบนี้
ลองมีโอกาสก็ไปลองทานกันดูครับที่จังหวัดพยาวนะครับ
เชื่อว่าเขาทำขายด้วยผมขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ให้แล้วนะครับ
เพื่อใครที่สนใจอยากจะโทรไปสอบถาม
อ่องมันปูนาจังหวัดพยาว
พูดปุ๊บดิฉันซูดน้ำลายเลยทีเดียวนะฮะ
ต่อเนื่องกับความหิวกันเลยตอนนี้นะครับ
น้ำในท้องเนี่ยน้ำย่อยเริ่ม

เริ่มทะเลาะกันแล้วดิฉันพากันไปต่อเนื่องเลยกับ
แท็กซี่พาชิมนะฮะเมนูนี้บอกเลยว่า
แซ่บยันสากแซ่บกันสุดสากเลยทีเดียวนะคะ
บอกเลยว่าเทคนิคง่ายจอดจ้วงแล้วก็จ่ายค่ะ
ไปดูซิว่าจะแซ่บขนาดไหน

ถึงเวลาตระเวนตามหาร้านอร่อย

ไปกับโชเฟอร์ผู้ชำนาญทาง

และไม่ว่าร้านนั้นจะซ่อนอยู่แห่งหนใด

เราจะนั่งแท็กซี่ไปกินกันให้จุใจถึงที่
เพราะนี่คือแท็กซี่พาชิม
ช่วงแท็กซี่พาชิมสัปดาห์นี้นะคะใบ

แหมไม่เจอกันหนึ่งสัปดาห์คิดถึงจังเลย

สัปดาห์นี้เนี่ยนะคะใบตองอยากจะให้พี่จูลี่
แนะนำร้านอาหารที่แบบว่าเด็ดเลย

เพราะว่ามันเป็นร้านที่แซ่บสุดสากเลยค่ะ
แซ่บสุดสากไปเลย
ใช่ค่ะ

แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือเป็นส้มตำที่สาวๆชอบนะ
มีให้เลือกหลายอย่างมากเลยค่ะ
พี่จูลี่ค่ะแล้ววันนี้เราจะใช้เส้นทางเดินรถ

ตอนนี้เราใช้วิภาวดีรังสิตขาเข้าอยู่นะคะ
ยิงยาวมาเลยผ่านเซ็นทรัลลาดพร้าว
ก็มาเจอสี่แยกสุธิศาลนะคะ

จนเจอถนนรัชดาภิเษกค่ะ

เลี้ยวขวายิงยาวมาเราก็มุดอุโมงค์
อุโมงค์ขึ้นมาปุ๊บขวามือเป็น street นะคะ

เลี้ยวซ้ายเข้ามาถนนวัฒนธรรมเลยค่ะ
ตรงนั้นจะมีปั๊มปตทนะคะ

เราจอดรถด้านขวามือได้เลยค่ะ

นี่
และแล้วเราก็ถึงร้านส้มตำแซ่บสุดสากแล้วล่ะค่ะ
แม้ท่าทางจะเป็นร้านขวัญใจของพี่แท็กซี่แน่นอน
ดูสิคะนั่งกันเต็มร้านเลย
เมนูเด็ดและเคล็ดลับมัดใจลูกค้าของร้านนี้คืออะไร
เราไปคุยกับเจ้าของร้านคนนี้กันเลย
ตอนนี้ใบตองก็สั่งอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ

แล้วก็มีเมนูที่ใบตองเนี่ยสั่งมาเองด้วยค่ะพี่จูลี่

พร้อมแล้วมาเลย

โอ้วันนี้นะคะนี่เลยของชอบเลย ค่ะ

เนื้อเป็ด

มีเป็ดแล้วมันก็ไม่ได้นะคะมันต้องมี

อันนี้เนี่ยกรอบแล้วก็หอมอร่อยมากเลยนะ
อย่ารอช้าค่ะ

ก็คือต้มแซ่บนี่เองนะคะ

ถ้าเกิดมาร้านพี่นางต้มแซ่บนี้นะคะ
มันจะแบบเปรี้ยว
แล้วก็เผ็ดนิดนึงคล้ายต้มยำ
แต่ว่ามีกลิ่นหอมของพริกทอด และเมนูที่ใบตองสั่งเอง

เป็นพี่พี่จะเลือกกุ้ง
อน

ส้มตำข้าวโพดกุ้งสดใส่ไข่

อร่อยมาก กินแล้วอยากจะบอกว่าแซ่บสุด ค่ะ
ปลายสากเลยค่ะ คือแบบบรรยากาศตรงเนี้ย รอบด้านเลยค่ะ
เต็มไปด้วย ผู้คน รอบ ด้านเลยแล้วลูกเราได้คนทุกระดับ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
ค้าเราส่วนใหญ่เนี่ยเป็นใคร
เป็นพี่พี่แท็กซี่ พนักงานออฟฟิศ พี่แท็กซี่เป็นหลัก พนักงานออฟฟิศก็มี สยามนิรมิตก็มี สถานทูตเกาหลีก็มี คือลูกค้ามีทุก ใช่ค่ะ
กินแล้วติดใจนี่มาทุกวันเลยฮะ อร่อยมาก แล้วก็ราคาแบบค่อนข้างถูกมากเลยนะ ต่อให้เป็นข้างทางแต่เขาดูแลความสะอาดค่อนข้างดีมากอะครับ อ่า
สถานที่สะดวกรสชาติดีราคาถูกใจครับ
ถูกอกถูกใจแถมถูกปากมากขนาดนี้ คอนเฟิร์มโดยพี่ๆลูกค้าจะรอช้าอยู่ใยรีบมากันให้ไวร้านแซ่บสุดสาก
ริมถนนศูนย์วัฒนธรรม ตรงข้ามสยามนิรมิตเพียบพร้อมไปด้วยเมนูอีสานและอาหารตามสั่ง ขอย้ำว่าราคาสบายกระเป๋า เปิดทุกวันตั้งแต่เที่ยงวันถึงสี่ทุ่ม
แท็กซี่พาชิม
แท็กซี่พาชิมแซ่บสุดสากบอเออ ค่ะ อยากรู้ว่าแซ่บสุดสาก หรือไม่ต้องไปลองท้าพิสูจน์ความอร่อยกันให้ ได้ ราคาก็ไม่แพงนะ เออ ถูกต้อง ใช่ สบายกระเป๋าแซ่บสุด สากระวัง ปากด้วยนะคะ

คุณผู้ชมครับไลน์กันมาคุยกันเยอะแยะมากมาย
เรื่องของหลายเมนูบางคนบอกว่าชอบทานข้าวผัดกระเพราหมูกรอบ

บางคนบอกอาหารปลาน่ากินดิฉันเห็นตรงไหนอาหารปลา

อาหารปลากินไม่ได้ต้องให้ปลามันกิน
คุณผู้ชมครับยังส่งกันเข้ามาได้นะครับเรื่องของแต่ละเมนูที่คุณผู้ชมชื่นชอบ
แล้วก็เป็นเมนูประจำครัวของบ้านคุณผู้ชมนะครับ
เอาล่ะไปต่อเนื่องกันเลยกับของหวานกันบ้างเพราะว่าทานของคาวกันมาแล้วใช่ไหม ใช่

นี่แหละครับเดี๋ยวจะพาลงใต้ไปที่จังหวัดสตูนโอ้โหเป็นฝีมือของน้องนักเรียนเขาบอกเลยว่าสุดยอด
เดี๋ยวไปดูว่ามันคืออะไรนะครับนี่เขาเล่าว่าทางโรงเรียนที่นี่นะครับ
โรงเรียนสมาคมเลขานุการสตรี สาม อำเภอท่าแพจังหวัดสตูลครับ
เขามีชุมนุมเบเกอรี่
ในการที่จะสอนให้เด็กเนี่ยหลายต่อหลายรุ่นนะครับ
มาร่วมกันทำเบเกอรี่แบบนี้
แล้วที่เป็นทีเด็ดเลยเขาบอกว่าเป็นการนำเอาผลไม้ในพื้นที่นี่แหละครับ
มาทำด้วย โอ้โห นักเรียนนี่ก็สักประมาณป .สี่ ถึงป .หก นะครับที่มาร่วมกิจกรรมกัน
ตอนแรกก็นำทุเรียนพันธุ์เมืองมา
แล้วก็ตอนนี้ก็มีนี่ด้วยจำปาดะครับ
จำปาดะเนี่ยเป็นผลไม้ท้องถิ่นของจังหวัดสตูนนะครับ

เอามาทำอะไรล่ะมาทำเบเกอรี่ครับ
คล้ายขนุนนะแต่มันหอมกว่าแล้วก็มันจะเป็นเส้นใยอาจจะกินแล้วติดฟันนิดนึง

บางคนบอกว่ากลิ่นมันแรงน้องเชอรี่ว่ามันเป็นยังไง?
มันแรงจริงแต่มันหอมค่ะแถวบ้านที่ฉันพูดเลยว่าร่อยแรง

น้องนักเรียนในชุมนุมเบเกอรี่เขาก็เล่าว่าเคยหัดทำเค้กมาหลายอย่างนะ
แต่ว่าเค้กจำปาดะเนี่ยยากกว่าอย่างอื่นฮะ
เพราะว่าเส้นใยของจำปาดะมันมีความเหนียวอย่างที่น้องเชอรี่บอกนะครับ ค่ะ
แต่ว่าวิธีการทำก็คือจะหั่นจำปะดะเป็นชิ้นเล็กก่อน
แล้วก็นำไปนวดรวมกับแป้งเค้กครับ
เพื่อให้เวลาที่กินเข้าไปเนี่ยมันจะได้รสสัมผัสของเนื้อจำปาดะด้วย
จากนั้นก็นำเค้กในถ้วยไปอบประมาณสักครึ่งชั่วโมง
ก็นำออกมารับประทานได้แล้วสุกแล้วครึ่งชั่วโมงโอเค
เค้กจะขายชิ้นละเจ็ดบาทเท่านั้นเอง

ฝีมือของน้องนี่แหละครับ
ส่วนโดนัทบราวนี่

เป็นยังไงล่ะครับเห็นดำงี้ไม่ได้ไหม้นะครับ

นี่แหละครับเขาก็จะนำแป้งสาลีอเนกประสงค์มาผสมกับ
งโกโก้ช็อกโกแลตชิปเนยผงฟูแล้วก็ไข่

แล้วก็นำเมล็ดอัลมอนสีขาวนะครับ
วางในพิมพ์แล้วก็หยอดแป้งลงในพิมพ์
อบเนี่ยนะครับใช้เวลาแป๊บเดียว

แต่อันนี้แค่ สองถึงสาม นาทีก็ทานได้แล้วล่ะครับ
อยากให้ทีวีมีกลิ่นจังเลยอะ

แค่นี้คุณผู้ชมเห็นก็น้ำลายสอแล้วผมว่านะครับ
แล้วก็พอเขาเอาไปขายนะครับ
รายได้ส่วนหนึ่งก็จะมานำปันผลในช่วงปิดภาคเรียนของแต่ละภาคให้กับน้องหนูนะครับ

ไอ้บราวนี่อันนี้เนี่ยเขาไปเสียบขายกับไม้

คืนนี้ถ้ามาขายขึ้นห้างได้เลยนะดูหน้าตาดีเลยนะทั้งสองเมนูของน้องเลย
น่าเชื่อว่าเป็นฝีมือเด็กประถมทำกันเองนะคุณผู้ชม
แล้วดูน้องหนูที่นี่สิครับแหมดูสมบูรณ์กันทุกคน

พอได้เข้าชุมนุมนี้ปุ๊บนะโอ้โหทำไมมันตัวใหญ่ขึ้นใหญ่
เด็กมันกำลังวัยสมบูรณ์กำลังกินกำลังนอนนะคุณผู้ชม
หนุนน้องเขาได้แบบนี้โอ้โหยกนิ้วให้เลยทีเดียวนะคะ

ช่วงหน้าพาไปแซ่บกันต่อกับเมนูแกงส้มลูกมะตาดนะคะ
หน้าตาเป็นยังไงดิฉันก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
สักครู่เดียวช่วงหน้ารู้พร้อมกันจ้า